แต่ว่าความรักรุ่นเด็กใหม่นิดนึงครบเจ็ดปีล่ะ

เขาบอกว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดมันก็รุนแรงเหมือนกันนะ

อุ้ยคุณคู่นี้เขารักกันมานานมากเลยนะคะ

เราอยากจะนับปีที่แปด เก้า สิบต่อไปเรื่อยให้ดูเลยละกัน
เจี๊ยบบอกว่าได้ยินหลายคนทักมาเหมือนกันเรื่องความรักค่ะ
เมื่อก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แต่หมอเจี๊ยบบอกว่าความน่ารักของน้องเดียนะคะ

ทำให้มองข้ามเรื่องอาถรรพ์อะไรพวกนี้ไปได้เลย
เขามีความเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด หก ปีที่อยู่บ้านด้วยกัน
เดี๋ยวไปฟังหมอเจี๊ยบเนี่ยอวยความรักของคุณแฟนกันนิดนึงค่ะ
ยิ่งเขาน่ารักขึ้นทุกวัน
ยิ่งพออยู่ด้วยกันแล้วเขายิ่งดูแลเราทุกส่วนเลย
บางทีเขาก็ออกไปทำงานกลับมาเขาเราตื่นมาปุ๊บ

แบบเขาใส่ใจกับเราทุกรายละเอียดเลยแทบ
แทบจะเหมือนดูแลเราทุกเรื่อง
มันยิ่งรู้สึกดีทั้งกายทั้งใจเขาดูแลเราได้หมดเลย

ชีวิตคู่เนาะใครที่อยู่ข้างกัน

ปีก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกค่ะเจ็ดปีอาทงอาถรรพ์น่ะ